เรื่องบนท้องถนนนะคะเป็นเหตุไล่ล่าพ่อค้าแตงโมค่ะ

จอดอยู่ริมถนนเปิดเพลงเสียงดังเลย
เปิดกระจกด้วยตำรวจเห็นแล้วมันน่าแปลกใจ
ขอเข้าตรวจค้นเขาขับหลบหนี
ค่ะไปดูนาทีที่ตำรวจตามไปรวบตัวเขาค่ะ รออะไร ไปรอ ลูกครับ รอลูกที่ไหน รอลูกที่ไหน รอตลาดเดี๋ยวลงรถหน่อย ตลาดครับ ขออนุญาตตรวจแป๊บนึงนะพี่นะ มีอะไรผิดกฎหมายไหมในรถเนี่ยมีปืนมีระเบิดไหม ลงรถหน่อยลงรถหน่อย
ขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขออนุญาตแป๊บนึง ตรงนี้นะพี่เฮ้ยเฮ้ยจอดจอดจอด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนี่มึง ระวังระวัง มันถอยหลังมันถอยหลัง ระวังระวังระวัง มันไปไม่ได้หรอก เฮ้ย จอดจอดจอด จอดจอดจอดจอด

ศบ
โอ้โหหนีขนาดนี้ต้องมีของผิดกฎหมายอะ
เป็นเหตุชุลมุนวุ่นวายถ้าหนีแบบนี้ต้องสงสัยที่สุดเลย
ค่ะ ต้องมีอะไรผิดกฎหมายแน่
นี่เป็นตำรวจสพบางพลีนะคะเป็นช่วงที่เข้าไปสอบถามเขาก่อน
ขอตรวจค้นรถของนายธนชัยลิ่งไทยสงฆ์อายุ สามสิบแปด ปี
มีพิรุธค่ะตอนแรกเนี่ยจอดอยู่จอดอยู่ริมถนนนะเปิดเพลงเสียงดังเลยค่ะ
บริเวณถนนเทพารักษ์ขาเข้าหน้าบริษัท หนึ่งสองเจ็ด จำกัดบางพลี
แต่ว่าแทนที่เขาจะยอมให้ตำรวจตรวจค้นโดยดี
จู่ค่ะไขกระจกขึ้นเลยแล้วขับรถออกไปอย่างรวดเร็ว
ตำรวจทั้งสองนายค่ะรีบขี่รถจักรยานยนต์ไปให้แบบเร็วที่สุด
แล้วก็สกัดจับไปด้วยนายธนชัยเนี่ยขับรถไปตามถนนเทพารักษ์
ขาเข้าไปเจอรถติดทีนี้ตำรวจรีบลงไปสกัดอีกครั้ง
แต่ช่วงเวลานั้นคุณผู้ชมจะเห็นเป็นคลิปถัดมา
ก็คือไม่สำเร็จค่ะนายธนชัยกลับรถกลางถนน
และย้อนสอนหนีไปอีกไม่สนใจด้วยว่าจะไปชนใครเนี่ย
กลับรถกลางถนนแบบนี้ค่ะตำรวจเป็นสิบนายเลยค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่แค่สองแล้วต้องระดมกันติดตาม
เมื่อได้จังหวะต้องตัดสินใจแบบนี้เลยค่ะ
ยิงใส่ยางล้อหลังตามยุทธวิธี

นายธนชัยก็ต้องไปจนมุมที่หน้าโรงเรียน
นวมินทราชูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรประการ

ตรวจค้นภายในรถเพราะสงสัยกันมาก
ว่าการขับรถหนีแบบไม่คิดชีวิตแบบนี้
จะหนีทำไมปรากฏว่าไม่พบสิ่งผิดกฎหมายค่ะ
อ้าว ค่ะ ไปเจอแตงโม แตงโมจำนวนมากอยู่ในรถนะคะ
นำตัวพร้อมของกลางแตงโมนี่ถือว่าเป็นของกลางนะคะ
ของกลางไปให้พันตำรวจเอกวิโรธ
ตัดโสผู้กำกับสภบางพลีสอบสวนต่อไป
เอ้า ถ้ามันไม่มีอะไรผิดกฎหมาย
มันมีแต่ตะงูเนี่ยจะหนีทำไม

เขาบอกว่าก่อนหน้านี้หนึ่งวันผมเสพยามา
กลัวถูกจับก็เลยขี่ขับรถหนี
ตรวจหาสารเสพติดปรากฏว่าปัสสาวะเป็นสีม่วงจริงนะคะ
ตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาขับรถขณะเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่๑

และขับรถไม่คำนึงถึงความเดือดร้อน

ส่งตัวดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
นึกภาพถ้าสมมุติไปเกิดอุบัติเหตุเนี่ย
มันจะคุ้มกันไหมกับการหนีนะคะ